อันนี้จากการประมาณการก็อาจจะประมาณสัก ห้าหมื่น คนนะคะ
แต่ว่ามีหลากหลายคนที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปส่งคุณปอทฤษฎีนะคะ
บนโลกโซเชียลก็มีความเคลื่อนไหว
หลายคนบันเทิงนะคะรวมไปถึงแฟนคลับก็มีการโพสต์ภาพกับคุณปอทฤษฎีเพื่อเป็นการไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศนะคะคงโศกเศร้ากับการจากไปของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีนะคะโดยเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะก็มีพิธีพระราชทานเพลิงพระศพเป็นกรณีพิเศษค่ะ
ซึ่งนอกจากแฟนคลับก็ยังมีคนในวงการมาร่วมส่งพระเอกหนุ่มเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ก็ยังมีบางส่วนค่ะที่ติดภารกิจไม่สามารถที่จะมาร่วมในพิธี
จึงส่งความอาลัยรักผ่านทางโลกโซเชียลแทน
เริ่มจากพี่บุ๋มปนัดดานะคะพี่สาวคนสนิทของพระเอกหนุ่มที่ไม่สามารถมาร่วมงานในครั้งนี้ได้
ก็ได้โพสต์แสดงกำลังใจไปยังครอบครัวสหวงค่ะ
โดยก็เป็นรูปขณะที่คุณโบนะคะภรรยาคู่ชีวิตของปอ
อดทายาทตัวน้อยน้องมะลิพร้อมบรรยายข้อความว่า
กอดลูกไว้ให้แน่นเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันปอไปสวรรค์แล้ว
แต่เลือดของปออีกครึ่งยังอยู่ตรงนี้ในตัวมะลิ ปอไม่ห่างหาย
และพวกเราจะคอยทำบุญส่งให้ปออย่างสม่ำเสมอ
ด้านนางเอกสาวที่เคยร่วมงานกับปอทฤษฎีนะคะอย่างยายาอุรัสยา
ก็ได้โพสต์ภาพพระเอกหนุ่มพร้อมระบุว่า
ด้วยรักและอาลัยขอให้พี่ปอไปสู่สุขตินะคะ
ก็แปลว่าเธอรู้สึกเป็นเกียรติที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมงานกับพระเอกหนุ่ม
เช่นเดียวกับแพทย์นับประพานะคะนางเอกคนแรกในวงการของคุณปอทฤษฎี
ก็ส่งพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับด้วยภาพอินสตาแกรม
โดยระบุว่าตนอาจจะไม่ได้ไปส่งพี่ชายเป็นครั้งสุดท้าย เธอขอโทษ แต่ใจแพทไปอยู่ตรงนั้นแล้ว
ดีใจที่เราได้รู้จักกัน ขอบคุณที่รักและเอ็นดูเธอมาตลอด สิบ ปี
รักพี่ชายและจะรักตลอดไป
ส่วนนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนะคะอย่างคุณมิกซ์บรมวุฒิ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยเล่นละครกับคุณปอก็ลงภาพคู่พระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับค่ะ
พร้อมเขียนว่าติดงานเสียดายที่ไม่ได้ไปส่งพี่ด้วยตัวเอง
ปอจะอยู่ในใจพวกเราทุกคนตลอดไป หลับให้สบายนะครับพี่
นอกจากนั้นก็ยังมีพระเอกรุ่นน้องอย่างโอมอัชชานะคะที่เจ้าตัวก็ลงภาพคู่กับปอ
พร้อมบรรยายใต้รูปว่า มีพบก็ต้องมีจากเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์
แต่ยากที่จะยอมรับและทำใจได้ ผมส่งพี่ตรงนี้นะ
ขอให้พี่ไปสู่พบภูมิที่ดีเป็นเทพบุตรบนสวรรค์
พี่เป็นพี่ชายที่ดีของผมเสมอตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมา
และพี่จะอยู่ในใจผมตลอดไป
นอกจากนี้นะคะคนในวงการบันเทิงที่มาร่วมงาน
ก็พร้อมใจกันส่งข้อความอาลัยบนโลกโซเชียลเช่นเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายคนสนิทนะคะคุณทีนสารวุฒิ
ซึ่งก็โพสต์ภาพสมุดที่ระลึกในงานพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
เป็นกรณีพิเศษของพระเอกหนุ่ม
แล้วก็เขียนข้อความข้อความว่าจนกว่าจะพบกันใหม่หลับให้สบายนะน้อง
เช่นเดียวกันกับนางเอกสาวนะคะเชอรี่เข็มอับสร
ที่ลงภาพลงศพอันสวยงามของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับ
และระบุข้อความว่าเดินทางปลอดภัยนะพี่ปอ
ทั้งนี้ค่ะก็ยังมีบรรดาพี่น้องเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง
ร่วมใจกันส่งข้อความอาลัยถึงพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับ
ทฤษฎีสหวงเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่ว่าจะเป็นอ้นศรีพันธ์แท็กพระรันยูมะปรางวิราการ
แหม่มคัทยาแมคอินทอช เมปธิดา สิริต้าเจนเซ่น
เต้ยพงศกร พลอยเชอร์มาน เอพรทิพย์และอีกหลากหลายคน
เกือบ หนึ่งร้อย โพสต์นะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลของโบวันด้า

ก็ยังคงเป็นภาพเดิมที่โพสต์เอาไว้เมื่อวันเสาร์
ซึ่งก็เป็นวันเกิดของสามีสุดที่รักค่ะ